มือนมัธยม อืมคือเขาเลื่อนชั้น คือยังยัง
ไม่ได้ยังไม่เข้ายังไม่ถึงเวลาเข้า
เขาเรียกว่าอะไร เยียแปดแต่มันสอบก่อนไงระบบอังกฤษก็จะแบบ
เงี้ย โอ้ ต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อน
สอบเลย ยังไม่ได้เข้าด้วยนะแต่เขาสอบแล้วก็ดูเดี๋ยวนี้เลยว่า

เหมือนสมมุติว่าเราเราเรียนป .สี่ อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็ต้องไปสอบโรงเรียนมหนึ่งไว้ก่อน

ระดับของของลูกเราผ่านไหมเขาจะรับไหม
ไม่ใช่ว่ารอไปจบป หก ก่อนแล้วค่อยไปสอบไม่เขารู้

ถ้าเกิดคะแนนไม่ถึงเขาก็บอกว่าอยู่ไปหาโรงเรียนอื่น
ห้าสี่สามสองหนึ่งอะล่าสุดเพิ่ง

น้องแม็กกลับอังกฤษ ค่ะใช่ค่ะก็ไปส่งแล้วก็จ
จริงต้องไปต้องพาเขาไปสอบสัมภาษณ์ด้วย

ก็เหลือสอบสัมภาษณ์สำหรับโรงเรียนโรงเรียนอีกปีข้างหน้าที่จะต้องเข้า
อะค่ะ โรงเรียนอะไร
เงี้ยค่ะ แล้วก็ไปไล่สอบให้ครบ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวพอใกล้จะ

ตั้งความหวังไหมคะว่าอยากให้น้อง

ฝันไว้ไหมคะว่าอยากให้น้องได้เข้าโรงเรียนนี้อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ
ส่วนตัวแล้วเลยเนี่ยมีชอบชอบโรงเรียนนี้มากอยู่แล้ว
ที่ที่ที่เดี๋ยวจะบอกว่าว่าถึงถึงเวลาแล้วต้อง

แต่ว่ามันแล้วแต่คนชอบไง
บางคนก็ชอบโรงเรียนนี้บางคนชอบโรงเรียนนั้น

ลูกชอบโรงเรียนไหนแล้วลูกรู้สึกว่า
รู้สึกว่าตัวเองเข้ากับโรงเรียนไหนมากที่สุดมากกว่า

คือโชคดีว่าหลังๆมันได้ดีขึ้น

ควรจะไปก่อนนี้ก่อนหน้านี้เร็วกว่าปีปีหนึ่ง
ควรจะไปตั้งแต่เก้าขวบแต่แม่เข้าไปสิบขวบ

แต่ว่าทั่วโลกเขาก็เป็นแบบนี้เด็กทุกคนก็ต้องทำแบบนี้

สอบอีกแล้วนี่สอบไปเป็นครั้งที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้มัน
แต่ละโรงเรียนเขาก็มีข้อสอบของเขาเอง อืม
แต่เราก็รู้สึกว่าเออเขาไปอย่างนี้มันก็ดีเหมือนกัน
เขาก็จากที่อยู่ที่นี่สบายเขาก็รู้สึกว่ามันก็ต้องมีการแข่งขัน
มันก็ต้องขยันเรียนมันก็ต้องทำคะแนนให้ดี
ไม่ใช่ต้องไปแข่งกับใครเราก็แข่งกับตัวเองนี่แหละ
เพราะมันก็มีมาตรฐานว่าคะแนนต้องเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะผ่านถึงจะรับ

ก็คือหนึ่งเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
แล้วก็มีระบบระเบียบมีวินัยแล้วก็มีความรับผิดชอบ
เดี๋ยวนี้คือพอถึงเวลาเขาก็จะรู้เองว่าเขาจะต้อง
ฝึกซ้อมการบ้านกี่หน้ากี่หน้า

เพราะว่าคงเพื่อนก็เป็นอย่างนี้ด้วย

มันก็เลยทำให้เขาโตขึ้นมีวินัยมากขึ้น

ร้องไห้คิดถึงลูกอะไรเนาะ
แต่ว่าพอผ่านไปปีนึงมันก็มันก็เคยชิน
แล้วก็เราก็เราก็พยายามไปหาเขาทุกๆสามอาทิตย์

โรงเรียนเขาจะมีแบบหยุดสามวันหยุดสี่วันแล้วเราต้องไปรับเขาออกมา
แต่ของเราก็รู้สึกว่าโชคดีที่เราไม่ได้ทำงานแบบแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นต้องตอกบัตรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนก็บอกโอ้โหบินบ่อยขนาดนี้เหนื่อยไหมอะไรไหมไม่เป็นไรชอบเพราะเรามาจากครอบครัว ครอบครัว แอร์กัปตันอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องบินเราก็ชอบ
คนต่อไปน้องคินนี่วางแผนไว้หรือยังคะ
คินก็จะไปเร็วกว่าแม็กปีหนึ่งค่ะ คินก็จะไปอีกปีหนึ่งแล้วก็เก้าขวบอะค่ะ
ตอนนี้เขาปีนี้เขาจะแปดก็อยู่อีกปีหนึ่งแล้วเดี๋ยวปีหน้าไป

แม่ก็เนาะ ก็ต้องเริ่มทำใจใหม่นับหนึ่งใหม่โอ้แต่ก็ มันไม่ได้ไงมันคือคือคนพอคนแรกผ่านรอดรอดไปปุ๊บคนที่สองแล้วก็มานั่งนึกโอ้แล้วเดี๋ยวคินเขาจะยังไงแล้วเขาไปเด็กกว่าแม็กด้วยอะค่ะ
ก็เลยพ่อตัวพ่อตัวสามีก็บอกว่าเอางี้ไหมแหม่มก็เราก็ไปกกไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ดีคือเสาร์อาทิตย์เราสามารถรับเขาออกมาเจอได้
แล้วอย่างนี้ตัว คุยคุยกับคุณพ่อเขายังครับว่าเราจะต้องส่งไปแล้วมันต้องทำยังไงเตรียมตัวกันยังไง
จริงเรารู้เรารู้มันมันมีระบบเขาเรียกอะไรคะมันมีเวลามีช่วงจังหวะของมันอยู่แล้วเราก็ทราบแล้วล่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกอย่างแม็กตอนแม็กไปเนี่ยแม็กเขาก็ต้อง ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเพราะไปสิบขวบ
ก็เลยจะ ให้คินไปเร็วขึ้นอีกปีหนึ่งก็แปลว่าเด็กลงอีกปีหนึ่งใช่ไหมเราก็ต้องแบบ ก็บอกตกตกลงกับพี่บีแล้วว่าเราต้องบินไปรับไปรับไปส่งตลอดนะ
ได้บอกพี่อยู่ฉันยังไม่พร้อมเลยช่วยส่งรูปอีกแล้ว โอ้แต่ว่า ก็นั่นน่ะสิมัน
เราเราพูดว่าไม่พร้อมก็ไม่ได้เนอะอยากจะไม่พร้อมเหมือนกันแต่ว่าด้วยเวลามันก็มันงวดงวดงวดเข้ามาเราก็ต้องเราต้องเป็นฝ่ายทำใจ

รู้ค่ะรู้เขาก็ทราบเหมือนกันแล้วเขาก็เขาก็บอกเขาคุยบางทีก็แอบฟังเขาคุยกับพี่เลี้ยงเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกปีนึงเขาจะต้องไปแล้วนะเขาจะต้องไปอยู่กับโรงเรียนเดียวกับพี่แม็กอะไรแบบเนี้ย

ปลูกฝังให้น้องแม็กซ์ช่วยดูแลน้องยังไงบ้างตอนนี้หลังถ้าไปอยู่
ก็โดยอัตโนมัติเขาก็ดูแลเนาะอย่างอย่างเราใกล้ชิดกันครอบครัวใช่ไหมคะเวลาเล่นทะเลาะกันเราก็จะบอกเอ้ยบ้านเราต้องไม่ทะเลาะกันสิพี่น้องต้องไม่ตีกันเรามีกันอยู่แค่นี้เราก็ต้องเป็นปึกแผ่นกันไว้อะไรแบบนี้เป็นพี่ก็ต้องดูแลน้องน้องก็ต้องเชื่อฟังพี่ก็พูดเหมือนสมัยคุณแม่คุณพ่อเราพูด

กันหมดเลยเอาไปหมดเลยแล้วก็บินไปบินมาเดี๋ยวนี้ก็ อย่างอย่างอย่างทุกเป็นทุกวันที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็บินทุกเดือนอยู่แล้วค่ะ อืมแสดงว่าหลังจากนี้อาจจะไปปักหลักกันที่โน่นแต่กลับมาทำงานที่ไทยเป็น ชั่วคราวถาว อันนี้ เออ อีกสักพักหนึ่งอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าซี่เพิ่งจะห้าขวบยังไม่เร็วๆนี้หรอกค่ะอีก อืม

เมื่อเมื่อสมมุติถ้าเกิดมีคนหยิบยื่นมาว่าเออทำงานด้วยกันไหมเอาแค่คิดมันก็สนุกแล้วเออจริงๆ อยากทำเป็นโปรเจกต์อะไรไหมครับ แบบ ถามมาว่าละครหรือว่ารายการอะไร ตอนนี้มีติดต่อ อะไรก็ได้เลยอะ อะไรก็ได้เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก็มีเล่นละครด้วยกัน ใช่ไหมคะเล่นตอนนั้นหยุดอยากอยู่ตะวันไว้ที่ปลายฟ้าพี่หนูแหม่มก็เล่นด้วยแล้วก็เอ่อทำรายการก็ทำด้วยกัน มีติดต่อมาบ้างหรือยังคะพี่ ก็มีคนถามถามเหมือนกันนะคะแต่ว่าแต่ว่าอันนี้เขาก็คงต้องไปคิดต่อ
วิ่งเนอะแต่เขาเออเขาฟิตมากนะ แต่ก็เป็นตัวอย่างที่ดี
ก็ไปนี่ก็มีนะที่แบบไปลื้อดูอันเก่า

แต่พี่หนูแหม่มมากลายเป็นสวยมาก
ตอนนี้ดิฉันไปเอ๊ะทำไมตอนนั้นฉันผอมจังเลยตอนนี้ฉันอ้วนกว่า
แต่จริงๆตอนนี้แบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบรูปร่างอะไรเลย จริงๆแอบ พอเห็นตัวเอง ซีเรียสสิ

เพราะเราน้ำหนักลงไปแล้วจากจากละครเวทีเนี่ย

แต่ถามว่ามันก็เป็นไปไม่ได้อะเนาะที่จะกลับไปแบบนั้น
เพราะว่าร่างมันคือสมัยสาวมากแล้วร่างก็เล็กมากเลย
จริงๆอยากผอมกว่านี้อีกไหม อยากผอมกว่านี้อีก
สักสองสามโลว่าไปแล้วแต่

ผอมมากไม่ดีเดี๋ยวหัวโตบ้างอะไรบ้าง

แรกที่เราคิดถึงแล้วการทำงานกับพี่หนูแหม่มเราคิดถึงอะไรอีกในสมัยยุคนั้น
มันก็เป็นเป็นชีวิตเราเหมือนกันนะคะ
เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่สนุกแล้วก็มีความสุข
ก็จำได้ทุกตอนทุกเรื่องราว

คอนเสิร์ตชมดาวเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกค่ะ
สนุกอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่กันมานาน
ครับพี่แหม่ม ครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ถือว่าฟิตแล้วแหละ พี่เอาพี่ดาวอะไรเงี้ยเรื่อยเปื่อยของพี่ เมื่อกี้พี่ยาถามอะ พี่โอถาม อะไรนะ

ใช่ใช่ใช่แต่

โอเครู้สดเนาะ